ห่างออกไปนิดนึงพบรถพ่วงสิบแปดล้อพลิกคว่ำอีกหนึ่งคันครับ
คนขับรถพ่วงคันนี้บาดเจ็บเล็กน้อย
ก็รีบประถมพยาบาลแล้วส่งตัวไปรักษาครับ
สอบถามคนขับรถพ่วงคันแรกก่อนที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วพลิกคว่ำขวางถนนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยนะฮะคือขับรถมาครับ
ขับรถบรรทุกผักมาเพื่อจะไปส่งที่ตลาดไทย
รถเสียหลักเนื่องจากว่าถนนไม่เท่ากัน
ท้ายก็เลยเหวี่ยงจากนั้นก็เกิดเหตุพลิกคว่ำ
และบวกกับว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นแสงสว่างอาจจะไม่เพียงพอ
นี่คือสาเหตุที่ทำให้รถคันแรกเนี่ยพลิกเอียงคว่ำแบบนี้นะครับ

ขวางถนนเอาไว้สักพักหนึ่งรถพ่วงอีกคันขับมาด้วยความเร็ว
พอลงมาจากสะพานอาจจะมองไม่ทันเห็นหรือเห็นแล้วแต่หลบไม่ทันครับ
พยายามจะหักพวงมาลัยหลบออกข้างแล้วแต่ว่าช่วงท้ายมันเหมือนไม่พ้นครับ
เฉียวชนกันนิดหนึ่งหลังจากนั้นพอท้ายมันเอียงสะบัดมาแบบนี้
ก็เลยไปดึงให้ส่วนหน้าเนี่ยพลิกตะแคงคว่ำด้วยเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนคนขับรถพ่วงคันหลังนะครับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนคนอื่นๆที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนั้นก็จะมีทั้งพลเมืองดีเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย ค่ะ
โชคดีว่าทุกคนหนีทันไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ
ตำรวจในพื้นที่ครับจะเร่งประสานรถยก
รีบเคลียร์รถทั้งสองคันออกจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อเปิดการจราจรซึ่งคิดว่าตอนนี้น่าจะเคลียร์ได้แล้ว
ดังนั้นสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
และคงจะต้องไปหาวิธีการแก้ไข
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกครับ

เมื่อกี้นี้ก็ถือที่คุณคิงเล่านี่น่ากลัวมากนะคะ